คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุที่จังหวัดปฐุมธานี
อุบัติเหตุนี้นะคะมีรถเก๋งไปเสยท้ายรถบรรทุก
แล้วคนที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ยเสียชีวิตคนนึงแล้วก็บาดเจ็บสองคน
คนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะคือเอซ่านายจิรษักโพเงิน
เขาเป็นหนึ่งในทีมงานเพจล่าผีเฮียนเป็นเพจเกี่ยวกับการล่าท้าผีอะ
แล้วมันที่ชวนให้สงสัยก็คือก่อนที่เขาจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาไปล่าท้าผีมาก่อนที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
แล้วเขาก็มีในเพจให้เห็นเลยว่าเขาไปเจอกับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ
เช่นเก้าอี้เลื่อนเองได้เสามาล้มขวางเขาก็ต้องขอขมาขับรถออกมา
แล้วก็ขับรถออกมามาเกิดอุบัติเหตุเสยท้ายรถบรรทุกแล้วก็เสียชีวิตเลยอะค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจสภสามโคกตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถยนต์
ถนนกาญจนาพิเศษหมายเลขเก้าคือมุ่งหน้าไปบางบัวทองอะนะคะที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ห่างจากที่เกิดเหตุไปสองร้อยเมตรมีรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองหกศูนย์ อุบลราชธานีจอดอยู่
คนขับสิบล้อชื่อว่านายมงคลสิริวัตรอายุสามสิบแปดปี
เขาก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
คนขับรถบรรทุกเขาให้การแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาขับรถบรรทุกแป้งมัน
มาจากจังหวัดอุบลราชธานีไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาได้ยินเสียงดังโครม
แล้วก็ด้านท้ายรถด้วยนะสั่นสะเทือนเลยนะคะ
ตอนแรกคิดว่ายางรถระเบิด
แต่แฟนของนายมงคลนะคะเขาเห็นว่ามีรถตกลงไปข้างทางรถด้านหลังอะนะ
เขาก็เลยหยุดรถบรรทุกจอดนะคะแล้วลงมาดู
แล้วก็มีรถยนต์พลิกคว่ำอยู่ด้านหลังจริงคือพลิกคว่ำแล้วก็ตกไปข้างทาง
ก็เลยแจ้งหนึ่งหกหกเก้า ขอความช่วยเหลือไป
ในที่เกิดเหตุค่ะสภาพเป็นอย่างนี้นะคะรถยนต์สีดำทะเบียน
ดรชดารอเรือเจ็ดหกศูนย์แปดกรุงเทพพังยับเลยพังยับเยินจริง
ผู้เสียชีวิตคือนายจิรษักโพเงินหรือเอล่าผีเฮียนอายุ สี่สิบ
คือเขาเสียชีวิตเพราะว่ากระเด็นออกมานอกรถนะคะ
ส่วนในรถบาดเจ็บสองคนก็คือภรรยากับลูกสาวของนายจิรศักดิ์นะคะ
กู้ภัยก็ส่งโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอส
ก็คือนางสาวอมรรัฐสะหงทองอายุสามสิบสองปีเป็นพันรยา
มีบาดแผลถลอกตามตัวตามแขนแล้วก็แขนขวาหักด้วย
และอีกคนนึงเด็กหญิงอายุเก้าขวบเป็นลูกสาวของนายจิรษักนี่แหละค่ะ

สำหรับนายจิรษักโพเงินหรือเอล่าผีเฮียนเนี่ยนะคะ
เป็นหนึ่งในทีมงานเพจล่าผีเฮียน
ซึ่งทางเพจเองเนี่ยแหละค่ะก็ได้โพสต์ด้วยนะคะ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ที่ทำให้เอ๋ล่าผีเฮียนเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็เลยมีการระบุเอาไว้ว่าขอเลื่อนการสดผ่านทางเพจออกไปก่อน
แล้วเพจก็ปรับหน้าเพจเป็นสีขาวดำแบบนี้นะคะ
คลิปสุดท้ายที่ เอซ่านะ ที่ทำเพจล่าผีเฮียนกับเพื่อนๆเนี่ย ที่ไปทำ
ก็คือนะครับที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนร้างแล้วอยู่ที่วัดกลางที่จังหวัดอ่างทอง
เพื่อไปพิสูจน์เรื่องความเฮียนของโรงเรียนเรื่องของผีเปรตในโรงเรียน
แล้วเขาไปเจออะไรบ้างก่อนที่จะกลับออกมาแล้วไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับ
ที่นี่นะครับผมบอกก่อนเลยว่า เป็นคำล่ำลือนะครับมาก

ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับผมขอสมาอภัยด้วยครับผมผมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำครับล่วงเกินไปนะ
ครับ นัดไป ออกออกผมขอกลับเลยครับ

จบครับผมขอกลับเลยนะครับผมไม่ปลอดภัยแน่นอนฮะ

ก็เอ๋ เพจล่าผีเฮียนหรือว่านายจิรศักดิ์โพเงินอายุสี่สิบเนี่ยเข้าไปกับเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วก็ต้องออกมาแต่ว่าตอนที่เขากลับจากโรงเรียนร้างแห่งเนี้ยที่วัดกลางที่จังหวัดอ่างทอง
ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วโรงเรียนแห่งนี้เฮียนจริงไหม
มีผีเปรตมีพูดผีปีศาจมีวิญญาณเฮียน
อย่างที่เนี่ยในคลิปที่เอ๋เขาไปเจอเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยที่เพื่อนเขาเจอด้วยนะฮะ มี
เสาล้มมีเก้าอี้เลื่อนเนี่ยจนต้องรีบวิ่งลงมาแล้วก็ ขอ สมาลาโทษขออภัยกับวิญญาณผีอะไร
แล้วก็กลับไปเนี่ยนะฮะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่โรงเรียนแห่งนี้มานี่ฮะอันนี้ไม่ใช่เพจของเพจล่าผีเฮียนแล้วนะ
นี่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ต้องถือเทียนไปด้วย
ใช่ค่ะคุณกิติศักดิ์บอกว่าถ้าถามผมนะส่วนตัวผมนะผมว่าไม่น่ากลัวครับพี่
เพราะว่าด้านหน้าโรงเรียนมันก็มีต้นย่าปกคลุมแต่ไฟมันไม่มีมันก็เป็นมืดแบบนี้
แต่ว่าโรงเรียนร้างอันนี้อยู่ติดถนนนะคะแล้วก็มีบ้านคนด้วย
เพราะว่าไฟไม่มีคือคุณอดีศักดิ์บอกว่าโรงเรียนแห่งเนี้ย
อยู่ในพื้นที่ของวัดวัดกลางที่จังหวัดอ่างทอง
ร้างมาแล้วสักประมาณสิบห้าปีนะฮะเป็นโรงเรียน ตึกเดียวหลังเดียว
มีสองชั้นเป็นเหมือนกับโรงเรียนที่เราพบเห็นกันแล้วฮะ
เป็นอาคารไม้นะฮะ นี่นิติค่ะอย่าตกใจค่ะ
ไม่ใช่ผีค่ะ อันนี้ติ ติก็ไปกับช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วยช่างภาพ
มีไฟฉายด้วยมีเทียนด้วยเพื่อจะดูว่าเออมันเฮียนไหม
มันเจออะไรไหม ตีบอกไม่เจอนะ มีเจ็ดแปดห้องเรียนฮะ
อาคารหลังเนี้ยแต่ว่าร้างแล้ว ตีก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้น
เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะ ค่ะคือติเขาบอกว่าด้านหน้าโรงเรียนนะคะ
มีต้นย่าปกคลุมอยู่นะคะมีไฟไหมไม่มีแน่แน่นะคะ
ถ้าตอนกลางคืนอย่างที่เห็นภาพอยู่ตอนนี้มันก็น่ากลัวแล้วค่ะ
แต่ถ้าไม่กลัวมันก็ไม่มีอะไรโรงเรียนร้างนี้อยู่ติดถนน
แล้วก็มีบ้านคนด้วยนะคะด้านล่างอะโล่งแต่ก็มีห้องเรียนอยู่
ชั้นสองก็แบ่งเป็นห้องเรียนนะคะบางห้องมีเทียนไขวางอยู่
วางอยู่บนเก้าอี้ในห้องเรียนอะก็เลยคาดว่าอาจจะมีคนไปล่าท้าผีไง
อาจจะแบบไปทำพิธีล่าท้าผีแล้วก็มีอยู่ห้องหนึ่ง
มีรูปถ่ายขาวดำติดอยู่บนผนังด้วย
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นรูปเจ้าของโรงเรียนที่ติดเอาไว้ อ่า อืม
นี่นะคะเดี๋ยวลองดูรูปนะคะติเขาก็ไปถ่ายมาเป็นรูปติดอยู่ที่ผนังกำแพง
เขาบอกว่านี่นี่คือรูปก็อาจจะแอบดูน่ากลัวหน่อยเป็นรูปขาวดำไง
แต่ติบอกว่าถามผมนะคือติบอกส่วนตัวผมผมไม่กลัว
แต่ถ้าหากว่าใครจะมองว่ามันน่ากลัวก็อาจจะแล้วแต่ความคิดของคน
คือถ้าไปช่วงกลางวันอาจจะอีกอารมณ์หนึ่งก็ได้นะฮะอันนี้มันมืดแล้วนะครับ
คุณกิติศักดิ์ถามชาวบ้านแถวนั้นนะไปถามท่านเจ้าวาดวัดกลาง
วันนี้ท่านบอกว่าท่านก็โอ้โหญาติโยมทั้งวันท่านก็เหนื่อย
ก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรด้วยนะฮะแต่ว่าท่านก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าไม่มีหรอก
ค่ะก็เป็นเรื่องของเวรกรรมเฉพาะบุค
คนเรื่องของอันตรายเพศภัยอะไรก็ว่ากันไปผีเผลอเปรตเปิดไม่มีหรอก
ชาวบ้านบอกว่า ไอ้เสียงลมพัดใบไม้ ผลไม้ อะไรมันตกหล่นใส่หลังคาโรงเรียนเนี่ยมีบ้าง
ลมพัดเสียง อาคารที่มันเป็นอาคารไม้เก่ามันเอี๊ยดอาร์ตเอี๊ยดอาร์ตมันก็มีบ้าง
แต่ผีแต่เปรตอะไรเนี่ยไม่เคยเจอ
ค่ะมันก็อาจจะน่ากลัวตามสภาพความร้างไงความที่ไม่มีคนอยู่ก็ตามสภาพอะไรแบบนี้นะคะ
ติเขามีเสียงช่วงเขาเดินดูอะไรมาไหมฮะ
เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยบรรยากาศที่คุณกิติศักดิ์เขาเดินสำรวจเนี่ยนะฮะ
เนี่ยเห็นภาพเนี่ยภาพผมก็ขึ้นอยู่ครับ

ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วทำไมเขาชาวบ้านคนอื่น
ข่าวมันออกว่าน่ากลัวมากเลยแบบได้ยินเสียง
นู่นเสียงนี่เสียงนั่นเห็นวิญญาณ
คนหลอนแล้ว คนหลอนแล้วล่ะกัน หลอน หลอนยังไงครับ รู้ว่าคนน่ะหลอนเองแล้วล่ะไม่ใช่ผีแล้วล่ะ

ไอ้ที่บอกนี่นั่นตัวทองเดินเนี่ย

เขาก็บอกอย่างนี้คนมันจิตใต้สำนึกคนมันคิดไปเอง
ก็อายุผมสี่สิบสองสี่

แล้วทำไมเขาถึงแบบว่ามาบอกกันว่าเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นภายในพื้นที่วัด แต่ตัวตัวผมเอง

อะไรที่บอกว่าครูที่เคยสอนโรงเรียนเนี้ยส่วนมากจะมีอันเป็นไปเนี่ยจริงไหมครับ ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ

อยู่ปกตินะแต่ก็เกษียณไปนั่นแหละ
ก็เด็กไม่มีเรียนไปเรียนในเมืองกันหมด
ส่วนใหญ่ก็จะไปเรียนในเมืองกัน
คือนิยมในเมืองบ้านนอกก็จะดูแบบไม่ไม่มีคนอยากเรียน
คือชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นส่วนใหญ่ก็จะพูดไปเหมือนเหมือนกันนะว่า
ไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับหรือว่าเจอ
ผีอะไรคนมโนเองหรือเปล่า
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะว่าทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดกลางที่จังหวัดอ่างทอง
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าขอจำวัดก่อน
เนื่องจากว่าท่านเหนื่อยแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนร้างตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆวัดนะคะ ครับ
นักล่าผีเหมือนกันทีมข่าวเราเลยไปคุยไงว่าเคยไปไหมแล้วเคยเจอผีไหม
แต่เขาล่าผีคนละมุมวันนี้เขาไปเองนะไม่ได้นัดอะไรกับคุณตินะ
ล่าท้าผีอะไรที่ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลังจากมาบุกพิสูจน์ที่เนี่ย
เขาจะไปในจุดที่คนบอกว่าเฮียนเฮียนเพื่อจะแสดงให้เห็นว่า
มันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องของบางทีก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์

พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก๊อตรากอนมาที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ที่วัดกลางที่อ่างทอง

เนี่ยครั้งนี้ที่ยืนคุยกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่เนี่ย

ก็อตดรากอนบอกว่าถ้าถามว่าความน่ากลัวมันน่ากลัวไหม

เพราะนอกจากโรงเรียนร้างแห่งนี้จะอยู่ในพื้นที่วัดแล้วยังอยู่ตรงป่าช้า อยู่ใกล้ป่าช้า แล้วมีกองฟอน ที่เอาไว้เผาศพอยู่ใกล้ๆด้วย
เจ้าวาด ท่านก็ บอกว่าแถวเนี้ยมันไม่มีเรื่องลี้ลงลี้ลับอะไรหรอกนะครับ
แต่ถ้าถามว่า
เรื่องของน้องที่เขาเสียชีวิต

ล่าท้าผีเนี่ยมันเกิดจากอะไร

คือจริงเนี่ยที่เขาว่าน่ากลัวเนี่ยมัน

แต่มันคือบริเวณป่าช้าตรงศาล

ท่านเจ้าอาวาสเขาให้ผมจัดการ
ผมก็ทุบไปเป็นร้อยส

ไม่พออกพอใจอะไรแบบนี้ครับ ทำให้รถ

คือถ้าถ้าเกิดว่า

ตายหมดสิบคนถ้าอย่างนี้ผมฟันทง

แต่ถ้ามาร้อยคนแล้วมีอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง

ทุกท่านที่ดูแล้วก็รับชมนะครับ

ดูแล้วก็ตัดสินแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันเยอะ

ให้มองเป็นกลางไว้ก่อนนะครับว่าความเชื่อเนี่ย

แต่มันอยู่ที่ว่าเราเชื่อแล้วเราจะได้อะไร

ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ

ส่วนเรื่องของความเฮียนความอาถรรพ์
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล

จันประดิษฐารามย่านเพชรเกษม

คุณแม่รัฐดาสุวานิช

รับไม่ได้ทำใจไม่ทัน
ไม่คิดว่าจะจากไปไวแบบนี้

คิดว่าน่าจะเป็นที่ดวง

พันห้าร้อยยี่สิบสอง อันนี้แม่เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าเมื่อวานวันที่เกิดอุบัติเหตุ

แม่ก็เลยเชื่อว่าอาจจะถึงฆาตจริง
อาจจะเป็นเรื่องดวงของเขาจริง

ไปทำอะไรผิดตอนไปล่าท้าผีหรือเปล่า
แม่บอกว่าไม่ใช่หรอกค่ะ
สองสามปีที่เขาทำงานแบบนี้

แล้วเขาก็ขอขมาสิ่งที่มองไม่เห็นทุกครั้ง

เขาก็พาลูกสาววัยเก้าขวบพาภรรยาไปด้วย
ก็ผลัดกันขับรถนะคะ อันนี้ก็ยังรับไม่ได้ มันไวเกินไป เมื่อวานกินข้าว
มีตาย เที่ยงคืนตายไม่มีนะเนี่ยเขาเพิ่งเป็นเนี่ยไม่เคย
ไม่มีโดนรถเฉียวรถชนอะไรเลยนะ

เขาท้าทายก็จริงแต่เขา
เวลาที่ดูเขานะ

เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา

ให้คนที่เข้าไปมา

หรืออะไรอย่างนี้เขาจะไหว้หมด

สาวรู้สึกตัวแล้วก็ถามหาพ่อแต่ก็ตอบไปตามความจริงว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
ลูกก็รู้แล้วนะคะลูกก็ทำหน้าที่ดูแลแม่ป้อนข้าวแม่
เพราะแม่ยังเจ็บหนักขยับตัวอะไรไม่ได้ คุณแม่รัตดาก็บอกว่าไม่มีลางสังหรณ์อะไร
ก่อนที่ลูกชายก่อนที่เอ๋จะเสียชีวิตนะคะก็มีน้องสาวคนกลางของเอ๋ค่ะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อคืนพอรู้ว่าพี่เอ๋เสีย
กับลูกกลับมาบ้านก็ช่วงเช้ามืดแล้วแหละ
อยู่ดีดีได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งแต่เสียงอะ
มาจากห้องของพี่เอ๋ที่เขามานอนเป็นประจำก็เอกใจเหมือนกัน

ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ ก็เสียงเคาะประตูห้อง
แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าที่บ้านของพี่เลย ที่เขาเคยอยู่
ก็สามครั้ง แต่ ประมาณตีห้ามั้งคะตีสี่
แต่มันมีประเด็นนึงอะค่ะคือเพื่อนบอกว่าตอนที่ดู
เฟซบุ๊กไลฟ์ตอนที่เอ๋เขาล่าผีเฮียนอยู่ในโรงเรียนร้าง
ที่อ่างทองเนี่ยนะ ตอนเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ได้ยินเสียงนกอะ
แล้วก็เห็นตอนเสาล้มคือเห็นสิ่งที่มันหลอนเกิดขึ้นจริง

ส่วนตัวเชื่อครับอืมเพราะเพราะว่าพอพี่ก๊อฟอะ
โทรบอกผมเสร็จช่วงประมาณสักแปดโมงนะ
ผมก็เลยบอกพี่เอ๋มาหาผมหน่อยแล้วกัน พอช่วงประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยแหละ
แกก็มานั่งทำหน้าอกผมอืมผมก็บอกพี่ไปไปอ่า
ไปที่ชอบที่ชอบนะ เดี๋ยวผมทำบุญไปให้
แกก็ไม่ไปจนผมก็เลยหายใจเขาออกพุทโธพุทโธแหละ
แกก็หายไป เราเห็นเป็นรูปร่างเขาเลยเหรอคะ?
แกมานั่งทำหน้าอกผมนะที่ที่บ้านเพราะผมสนิทกับแก
อ่าแล้วก็พอหลังจากวางสายจากพี่อะผมก็เลยอธิษฐานในจิตว่า
แต่ผมไม่กลัวนะไม่กลัวแกแต่แต่เรื่องผีผมกลัว
แกชอบใส่เสื้อเสื้อยืดสีดำอืม
ผมแหละในความรู้สึกนะแล้วคล้ายเหมือนผีอำอะ
แกบอกพี่พี่ไปเถอะไปที่ชอบที่ชอบนะผมทำบุญ

ตอนที่ผมพูดเสร็จเมื่อพี่ก๊อฟวางสายนะ

มีลูกเพจเนี่ยเขาส่งคลิปมาให้ดู
ว่ามีนกแสกทักแล้วก็เหมือนเสามันล้มขวาง
ซึ่งแล้วพอตอนสุดท้ายเนี่ยพี่เอ๋ก็บอกว่า
ขอจบไลค์แล้วก็อย่ามาตามทำอะไรผม
แต่ด้วยความบังเอิญนะฮะเวลาที่เขาไลฟ์เสร็จแล้วอย่างเงี้
ด้วยบวกด้วยความเพียอย่างนี้คนก็เลยมาบวกกัน

ผมตกใจนะที่แรกตกใจเหมือนกัน
แต่ด้วย เราแวบแรกเราคิดแล้วแหละว่า
พี่เขาพักผ่อนน้อยด้วยร่างกาย

คือเราไม่ได้คิดในเรื่องในเรื่องนั้นเลย
เราแวบมาในเรื่องร่างกาย
ส่วนคืนนี้นะคะเพื่อนร่วมงาน
หรือคนที่เขาทำงานในวงการล่าท้าผี

ที่จังหวัดอ่างทองที่ไปเฟซบุ๊กไลฟ์กัน

ก็จะไปทำพิธีขอขมาที่ตรงจุดนั้นด้วย